เทศกาลตรุษจีนกันแบบนี้ไทยรัฐทันข่าววันนี้ไม่รอช้าค่ะ
เกาะกระแสกันหน่อยนะคะหมอดูชื่อดังอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
อัปเดตกันหน่อยว่าเลิกดีรวมถึงเคล็ดลับไหว้เจ้า
ทำยังไงให้ปังอะฟังกันนะคะ
ก่อนอื่นเลยหมอช้างอธิบายก่อนค่ะว่าเทศกาลตรุษจีนปีนี้เนี่ย
แบ่งจะเป็นแบบนี้นะหนึ่งก็คือวันจ่าย
และสามวันเที่ยวก็คือหนึ่งกุมภาพันธ์
ปีนี้หมอช้างบอกว่าต้องใส่สีแดงตามปกติได้ไม่มีปัญหา
ที่มีคนมาแชร์กันว่าห้ามใส่สีแดงวันตุดจีนเพราะเป็นสีกรกินีอันนี้ไม่จริง
อันนี้หมอช้างยืนยันแล้วนะคะเป็นเฟคนิวนะ ส่วนวันจ่าย ค่ะ
ใครใครจะซื้อหมูหรืออะไรมาไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษเอาที่เหมาะสมเลย
ที่ไม่เดือดร้อนตัวเองเพราะสมัยโบราณบางพื้นที่อยู่ติดชายทะเล
ก็เอาปลาเอาปลาหมึกมาไหว้เจ้าได้เหมือนกันนะคะอ่าทีนี้วันไหว้
วันพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ยจะมีอยู่สองช่วงก็คือกลางวันเนี่ย
ไหว้บรรพบุรุษกลางคืนจะไหว้เทพเจ้าโชคลาภชัยสิงเอี๊ยะ
ก็เตรียมของไหว้ดังนี้เลยค่ะข้าวสวยห้าถ้วยขนมหวานน้ำสะอาด
ดอกไม้ของเจหรือว่าจะมีกระดาษเงินกระดาษทองด้วย
ก็แล้วแต่ศรัทธาเลิกปีนี้อยู่ระหว่างห้าทุ่มถึงตีหนึ่งนะคะ
ให้ตั้งโต๊ะไหว้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เคล็ดลับสำคัญค่ะ
อยู่ที่การนำอ่างเปล่ารวมไปถึงกระเป๋าเงินมาวางไว้
ใครมีกระเป๋าเก่าทำความสะอาดใหม่เลยนะส่วนใครอยากเปลี่ยนกระเป๋าเงินใหม่
ก็ใช้เลิกนี้เลย จำไว้ให้ดีให้เปลี่ยนกระเป๋าช่วงห้าทุ่มถึงตีหนึ่งเท่านั้น อ่า
แต่ข้อห้ามค่ะข้อห้ามคืออย่าให้คนเกิดปีวอก
ซึ่งเป็นปีชงเป็นคนแรกที่นำไหว้ให้คนปีอื่นเขาเป็นคนนำไหว้นะคะ
ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ต้องเอากระเป๋าใบเก่าเนี่ย
มาทำความสะอาดเคลียร์ของลกออกให้หมดเลย
คือให้เหมือนทำให้มันเหมือนใหม่ เคลียร์เคลียร์ออกเลย
ใบเสร็จตั๋วจำนำอะไรออกให้หมดลาของไหว้ก็ค่อยนำเงินเนี่ย
ใส่ ที่กระเป๋าของเราเป็นการเบิกห้าทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ด
จนถึงตีหนึ่งข้อห้ามมีอย่างเดียวคือว่า
คนที่เกิดปีวอกอย่าเป็นคนแรกที่ไหว้
ขออวยพรนะครับให้กับแฟนๆไทยรัฐทีวีทุกคนนะครับ
เรียกว่ามีสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่แข็งแรงนะครับ
เงินทองไหลมาเทมานะครับแล้วก็ขอให้เฮงให้ปังให้รวยนะครับ
กงซีฟ้าฉายครับ อืม ได้และแนวทางเดี๋ยววันพรุ่งนี้ดิฉันก็ไหว้ เตรียมเลยค่ะ เตรียมเลยค่ะ ตอนทั้งเช้าทั้งกลางคืนนะ ใส่สีแดงแรงฤทธิ์อย่าลืมกระเป๋าสตางค์